กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยคณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
ร่วมกับบริษัทโซเชียลแลบจำกัด
เพื่อสร้างนักเล่าเรื่องท้องถิ่นที่มีศักยภาพถ่ายทอดเรื่องราวของชุมชน
เอกลักษณ์ สินค้าท้องถิ่น ผ่านแพลตฟอร์มที่ทันสมัยได้ดี
หลังจากนั้นจะคัดเลือกผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบห้า คนสุดท้าย
เข้าอบรมพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจ
ในการผลิตเนื้อหาและใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์

ผู้สนใจร่วมโครงการเพียงถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองและบ้านเกิด
สนับสนุนโครงการโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์